ก็เป็นที่รู้จักกันดีของชาวเมืองสงขลาแหละปัจจุบันก็เป็นร้านเดียวที่ขายมายาวนานขนาดนี้
ด้วยแต่ละวันนะลูกค้าแวะมาอุดหนุนกันเนืองแน่นเลยต้องใช้บัตรคิวคุณต้องจัดระเบียบลูกค้าค่ะ
ไม่ให้มีการลัดคิวไม่ให้งงไม่ให้อะไรเดี๋ยวมีปัญหาคนรอเยอะหิวด้วย เมนูของร้านเขาจะมีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
และก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟและก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ซึ่งเป็นเมนูแนะนำนะคะไม่ได้อร่อยแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว
ลูกชิ้นเขาก็อร่อยหนังหมูเขานี่นุ่มเลย
เต้าหู้ยัดไส้ก็เลิศค่ะคุณแล้วก็ยังมีน่องไก่เพิ่มให้ด้วยอะ
ราคาอยู่ที่ชามละห้าสิบห้าบาท
หากใครอยากลิ้มลองความอร่อยแวะไปได้
ร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วตอนนี้เปิดแล้วถึงหกโมงเย็นนะคะ

สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปได้มีโอกาสไปก็โทรสอบถามกันได้
ว่าร้านเปิดหรือเปล่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะจ๊ะ
เป็นร้านแบบบ้านแต่ว่าขายดิบขายดีมายาวนาน
แล้วก็อร่อยคู่เมืองสงขลาเลยแหละ

เคยกินนะหนังหมูที่เป็นแบบว่าใส่ในก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันจะแดง
แต่อย่างนี้ ออกไปทางแบบจีนๆหน่อยน้ำซุปใ อันนี้จะนุ่มกว่า

อะไรเนี่ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้โอ้โหเชง